รุมทำร้ายร่างกายของจานิวกันหน่อยนะคะ
เรื่องนี้พบชนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ขอเวลาทำงานหน่อยสักประมาณสองวันรู้เรื่อง
ส่วนรองประวิทย์ค่ะบอกว่าก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่นะ
และไม่นิยมความรุนแรงเช่นเดียวกัน
ส่วนที่มองว่ารัฐบาลกลายเป็นแพ้นั้น
พลเอกประวิทย์บอกว่าก็จะให้ทำอย่างไรแล้ว

ดำเนินการอย่างเต็มที่แล้วนะคะฟังเสียงพลเอกประ
ค่ะ ก็ทำไงได้นะครับแล้วเราก็ดำเนิน
การเต็มที่ครับ เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการเต็มที่ ที่ท่านจะมีการส่งคนไปดูแลเรื่องความปลอดภัยใน แต่ในส่วนคนอื่นๆที่ท่านก็ห่วงว่าไม่อยากให้เกี่ยวข้องกับทางการเมืองแล้วมีปัญหาเนี่ยอย่างอย่างบางคนเนี่ยเราจะส่งคนไปดูแลไหมคะอย่างใครเหมือนกังวานหรือใครที่เกี่ยวข้อง ส่งส่งครับส่ง ก็ต้อง
เขาต้องขอมาครับ
ส่วนอีกคนที่รับผิดชอบคดีนี้โดยตรงนะคะ
พลตำรวจโทษสุธิพลวงปิ่น

มีการสอบปากคำเจ้าตัวซึ่งเจ้าตัวเนี่ย
ก็หลังจากที่สอบปากคำแล้วแน่นอนนะคะ
มุ่งเน้นปมเรื่องของความเห็นต่างทางการเมือง
แต่ตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้ง
เพราะว่าสอบปากคำจานิวได้เพียงเล็กน้อย
เนื่องจากว่าจานิวยังคงมีอาการบาดเจ็บนะคะ
เบื้องต้นจานิวให้การบอกว่ามีชายชะกันสามคน
รุมทำร้ายร่างกายตนเองเพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่า
ตอนนี้ขอเวลาสองวันคาดว่าน่าจะมีความชัดเจน
ยอมรับนะคะว่าลักษณะการประทุษร้ายประทุศกรรม
ของคนร้ายคล้ายกับกรณีที่คดีที่จานิว
ถูกทำร้ายร่างกายเมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมา

เนื่องจากว่ารักษณะการก่อเหตุของคนร้าย
คือไปรุมทำร้ายร่างกายแต่ไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย

ก่อน แล้วก็วันที่เกิดเหตุเนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายได้ สี่ คน ขี่รถจักรยานยนต์มา สอง คันอยู่ที่ย่านลาดปลาเค้าถนนรามอินทราจากนั้นตอน สิบเอ็ด โมงได้ปรากฏตัวอยู่ที่ถนนพระยาสุเรนแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาที่ถนนรามอินทราตามที่เราเห็นในคลิปไปแล้วนะครับคาดว่าได้มีการ
ไปจอดรอจานิวใต้สะพานลอยก่อนพอจานิวเดินผ่านตรงนี้ปุ๊บคนร้ายขี่รถจักรยาน
ฟุตบาทก่อนก่อนใช้อาวุธที่เตรียมมา
วิ่งเข้าไปฟาดทำร้ายร่างกายนานอยู่สามสิบวินาที
ก่อนจะหลบหนีไปบนถนนรามอินทามุ่งหน้ามีนบุรี
แล้วก็กลับรถเข้ามากรุงเทพมุ่งหน้าหลักสี่
แล้วก็หายไปแถวแฟชั่นไอซแลนด์ครับ
ตอนนี้สั่งการให้เร่งจากกล้องวงจรปิดอยู่
เพื่อดูเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายเพิ่มเติมด้วยนะครับ

เมื่อวานนี้เราก็ไปพูดคุยสอบถามท่านนี้
คุณแม่ของจานิวนะคะนางพัฒนารีชาญกิจ
ก็บอกว่าตอนนี้จานิวอาการยังคงน่าเป็นห่วง
โดยเฉพาะเรื่องของตาเพราะกลัวว่าจะกลับมามองไม่เห็นเหมือนเดิม
ตอนนี้จานิวยังไม่สามารถหายใจทางจมูกได้
ต้องหายใจทางปากแทนเพราะฉะนั้นก็เลย
ไม่สามารถที่จะพูดได้เยอะไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลใดได้มาก
วันนี้จานิวยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ยังไม่สามารถออกจากโรงพยาบาลตามที่กระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการสอบประคำใดเพิ่มเติม
ยืนยันนะคะคุณแม่ยืนยันบอกว่า
เรื่องที่จานิวถูกทำร้ายไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของแก๊งทวงหนี้นอกระบบ
อีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้คุณแม่บอกว่า
เป็นห่วงเรื่องก็คือเลื่อนการรายงานตัวกรณีจานิวได้ทุนไปเรียนต่อที่อินเดีย
วันที่สิบสี่กรกฎาคมนี้ออกไปก่อน
แล้วก็อยากให้ลูกไปเรียนต่อที่อินเดียนะคะ